วันนี้เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีทิ้งไว้ได้เลยนะ
เพราะว่าตั้งแต่บ่ายสองยาวไปเลยนะครับ
จนถึงสองทุ่มเนี่ยกีฬาดีทั้งหมดเลยนะครับ

ในการช่ำหนักเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ

ถูกต้องไหมครับยอดมงคลเมืองศรีมานะครับ
ก็ตอนนี้ไม่ได้อยู่ต่อหลักสองแล้ว
ย้ายกลับมาอยู่กับเจ้านายเก่าก็คือพี่จำนงเมืองศรีมา
การเตรียมตัวฟิตซ้อมเคี่ยวเลยกี่วันแล้วพี่
กว่าวันครับ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง วันเขียว
เพราะว่าเขาเลื่อนมาปกติมีรายการวันที่
พอเลื่อนมาต่อยก็ได้เคี้ยวก็สิบวัน
สภาพร่างกายนี่กี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าช่วงหลังนี่หายไปสองสามเดือนด้วย
มันก็เกือบร้อยแล้วครับเพราะว่าแต่ถ้าเกิดต่อยวันที่ยี่สิบแปดเต็มร้อยครับ
วันนี้ก็มาประมาณเจ็ดสิบครับผมแต่ว่าต่อยไปแล้วว่าผมเต็มร้อยครับ
หัวใจนี่เกินร้อยอยู่แล้วนะอ่าอ้าวไฟล์นี้เจอกับหยาดฟ้า
ซึ่งไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วก็สไตล์การชกคล้ายกัน

ก็ใช้ลูกฝีมือนะครับแล้วก็ คิดว่าต้องออกก่อนครับ
เพราะเขาเป็นมวยแข้งซ้ายเนียนเหมือนกันครับ
เราต้องหาหาจังหวะชิงออกก่อนครับครับผม
ที่ เข้มเลยยกไหน
ก็จะเริ่มประมาณกลางยกสามนะครับที่ว่าผมจะเข้มๆนะครับผม
นอกจากแข้งของเรานี่อาวุธเด็ดเลยที่จะเอาชนะเขาเป็นไม้เด็ด

ก็วันนี้ก็มีมีเข่ามามีดันแทงด้วยวันนี้ครับ

ฝากอะไรถึงชาวจังหวัดบุรีรำหน่อยครับว่า

ครับมื้อนี้ผมยอดมงคลเมือง

ขอขอแรงใจและแรงเชียร์ด้วยครับ

เอาละครับมาต่อกันที่ฝั่งมุมน้ำเงินนะครับ
หยาดฟ้าลายเมื่อเช้ามา

ไม่เป็นปัญหานะ นี่ครับ

ไม่เป็นปัญหาครับสบายครับ
สบายทั้งตอนเช้าและช่วงบ่ายสบายไหม ก็สบาย
ครับ ไฟต์นี้เชียร์ได้นะเอ้าสภาพร่างกายเป็นไงบ้างการฟิตซ้อม
ครับไฟล์นี้เต็มที่ครับ วางเกมการชก
ว่าไงครับเจอกับ ยอดมงคล ก็ยืนใกล้ๆใช้ฝีมือแลกกันครับ
ปลายเราอาจพลิกเกมได้ครับ

ปลายนี่ที่จะพลิกเกมนี่พลิกด้วยอะไรครับ

แข้งซ้ายนะครับ
แค่งซ้ายมีแน่นอนอาวุธหลักอยู่แล้ว

ก็มีหมัดมีศอกครับ

ก็ชนะสกุลชัย

แล้วก็ไฟล์สุดท้ายแพ้ให้กับฉลามพลันชัยครับ ครับ

ชาวจังหวัดอุบลและแฟนมวยทั่วประเทศ
อะไรครับวันนี้เต็มที่ไม่ผิดหวังครับ

ปอนด์นะครับตองเอเจอกับยอดชิงชัยเมื่อเช้าก็มาพอดีทั้งคู่นะครับ
คู่ที่สองเพชรพดุงกับเริงชัย ร้อยยี่สิบห้า มุมแดงมาลดไป สอง ปอนด์น้ำเงินลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ปอนด์นะครับ
ก็มาพอดีพิกัดทั้งคู่แล้วก็คู่เอกนำรายการที่ฟังบทสัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ยอดมงคลหยาดฟ้าครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์
มุมแดงเนี่ยมาสอบ ร้อยยี่สิบสี่ นะครับลดไป หนึ่ง แล้วก็น้ำเงินเนี่ยมาชั่ง ร้อยยี่สิบห้า ลดไป สอง ปอนด์นะครับ
ห้ามพลาดนะครับโดยเฉพาะคู่เอกนำรายการครับเป็นศึกของการชิงไหวชิงพลิบ
วัดกันระหว่างเพลงแข้งครับแข้งซ้ายแข้งขวา
อะไรจะเร็วแล้วก็อะไรจะแรงจะหนักกว่ากัน

ศึกยอดมวยไทยรัฐครับบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ทั้งหมดก็คือผลการชั่งน้ำหนักเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ